ถ้าจำได้คงจะจำได้ต่อว่า

ส่วนเรื่องของทรัพย์สินจะเป็นยังไง
เขาบอกว่าญาติญาติบอกเดี๋ยวจะเปิดเผยหลังทำบุญกระดูกแล้ว

แล้วจากนั้นก็มีข่าวว่าเขารักษาโรค

แล้วก็เขาเสียชีวิตแล้ววันนี้ฮะ
ลงความเห็นว่าติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับ
เดี๋ยวจะทำบุญกระดูกนะครับ
เผาเลยแล้วจะทำบุญกระดูกนะครับ

ตะบนบ้านหนองบ่อนะฮะ

คือเราทราบความเคลื่อนไหวของเขามาตลอด

ก่อนรู้ว่าป่วยแล้วก็เมื่อกี้เป็นภาพที่ป่วยแล้วนะครับ

เหลืออยู่สิบล้านเพราะใช้จ่ายไปบ้างแล้ว
ทำบ้านทำธุรกิจ

และให้พี่สาวเป็นผู้จัดการมรดก
นางสุธาดีแก้วสวนจิก

เปิดเผยบอกว่านะฮะ
ทำไมเผาทันทีเลยล่ะนะครับ
เพราะว่าแพทย์ให้ชาปนกิจในวันเดียวกัน

แล้วเดี๋ยวจะนำกระดูกไปบำเพ็ญกุศลที่บ้าน

เพราะชีวิตคือชีวิตจริงนะฮะ อืมค่ะ